มาเกาะติดสถานการณ์ทางด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวทั้งเรื่องการเลือกหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่
รวมทั้งท่าทีความคิดเห็นของฝ่ายการเมืองในกลุ่มแล้วก็พักการเมืองต่าง

ซึ่งที่ผู้บัญชาการฐานบกได้ออกมาบอกว่า
ทหารจะไม่ปฏิวัติถ้าฝ่ายการเมืองไม่ทำให้เกิดการจลาจลติดตามจากรายงานครับ
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ขอร้องสังคมอย่ากังวลกับคำพูดของผู้บัญชาการทหารบกที่ระบุว่า
รัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นอีก หากนักการเมืองไม่เป็นต้นเหตุให้เกิดการจลาจล
เพราะเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ส่วนตัวเชื่อว่าคงไม่เกิดขึ้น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
โอ้โห เป็นเป็นไม่มั่นใจเลยสงบมาสี่ปีแล้ว

เช่นเดียวกับผู้บัญชาการทหารอากาศ
ระบุว่าคำพูดของพบทบมีเหตุผล
และทหารไม่มีใครอยากปฏิวัติอยู่แล้ว
ถ้าทุกคนร่วมใจกันอยู่ในกติกาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทหารเองมีส่วนทำให้เกิดความวุ่นวายด้วยนั้น

เพราะตนก็ไม่ทราบว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา

ด้านนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
อยากให้ทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในอดีต

เช่นเดียวกับนายภูมิธรรมเวชยชัย
รักษาการเลขาธิการพักเพื่อไทย
ที่อยากให้สังคมช่วยกันหาทางออกในความเห็นต่าง
ว่าเรื่องไหนเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
เพื่อให้บ้านเมืองสามารถเดินต่อไปได้
และเห็นว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะส่งสัญญาณให้ใคร
เพราะเป็นเพียงทัศนะของผู้บัญชาการทหารบกเท่านั้น
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักเพื่อไทย
หลังมีกระแสข่าวอดีตสสภาคอีสาน
รวมตัวกันคัดค้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ที่จะมาเป็นหัวหน้าพักคนใหม่นั้น
นายภูมิธรรมปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง

และสสอีกหลายคนของพรรคเพื่อไทย
พร้อมใจกันออกมายืนยันว่า
คุณหญิงสุดารัฐเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดในเวลานี้

ผ่านสถานการณ์ไปสู่ความสำเร็จได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน